คือมีชาวบ้านเขาร้องเรียนบอกว่า

ซักไม่หยุดซักทั้งวันทั้งคืน

ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำ

ของสถานีตำรวจภูทรตำบลนาจอมเทียน

กันเข้าจับกลุ่มผู้เสพยาเสพติดตามที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับ อ่ามีราวตากผ้านะ
ครับเนี่ย ชื่อเล่น นุ่นพี่เสพยาไหม เอาตรง ชื่อนุ่นค่ะ ชื่อนุ่น คะ เสพค่ะหนูเพิ่งออกมาจากไอ้นี่ค่ะประกันตัวออกมา ๆคืออย่างนี้ผมจับ คนที่ซื้อพี่ซื้อยามาได้

ค่ะ โอ้

ไม่ต้องสอบสวนอะไรกันมากนักครับคุณผู้ชมครับ
คดีนี้เพราะว่านางสาวอังคณาหรือว่านุ่นอายุสามสิบแปดปีที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ยอมรับสารภาพเลยว่าเสพยาบ้าจริง

ที่เปิดเป็นร้านซักรีดนะฮะในซอยมหาเศรษฐีสัตหีบชนบุรีครับ
คดีนี้เกิดจากผู้ใหญ่บ้านนาจอมเทียนหมู่หนึ่ง
ได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านจากลูกบ้านบอกว่า
คนชื่อนุ่นเนี่ยผู้ใหญ่ ซักผ้าติดต่อกันหลายวัน
ไม่หลับไม่นอนเลยอุ๋ยเอ้ยนะฮะเนี่ยฮะ
นุ่นก็ยอมรับว่าเสพยาบ้าจริง
แล้วพอมันดีดแล้วพลังวางชาเรี่ยวแรงมันมา
ลูกค้าเขาเยอะหรือเปล่าฮะ เออนะฮะ
ไม่ง่วงไม่หลับไม่นอนซักผ้าติดต่อกันข้ามวันข้ามคืน
บอกช่วยลูกสาวได้ดีเหลือเกิน
ตำรวจจะเอาตัวไปดำเนินคดีครับ เนี่ยค่ะหลักฐาน
ฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งดีดเหมือนกัน
ตำรวจกองปราบรามโพสต์ภาพจับกลุ่มนะฮะ
หญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่เป็นเจ้าของเฟซบุ๊คชื่อ
บีจ๋าสายหลอนโอ้โหนะฮะเฉพาะชื่อ เฟซบุ๊ก
หลังจากเธอคนนี้เนี่ยไลฟ์หรือว่าถ่ายทอดสด
ติดต่อกันลานหลายวันครับโดยไม่หลับไม่นอนเหมือนกัน

ตำรวจกองปราบปรามนะครับไปจับกลุ่มได้ที่บ้านพัก
ในพื้นที่สพพระพลาชัยที่บุรีรำครับ
เรื่องต้นผู้ต้องหารับสารภาพว่าเสพยาบ้าแล้วมันดีด
คุณตำรวจจึงไลฟ์ไปโดยไม่ยั้งคิด

เอาตัวไปบำบัดตามขั้นตอนต่อไปนะฮะ

ชาวบ้านช่างสังเกตเนอะซักผ้าซักผ้า
บ่อยก็เออจับเป็นยาบ้าได้เหมือนกัน เออ